เหตุการณ์นี้โอ้โหลูกกลัวพ่อครับ
เพราะว่าพ่อเนี่ยไม่รู้วันดีคืนดีจำลูกไม่ได้

อกจากนี้ยังมีปืนติดตัวอีกต่างหาก
กว่าจะควบคุมตัวได้เนี่ยไม่ง่ายเลย
ที่เชียงรายครับพ่อจับลูกสามคนเป็นตัวประกัน
แล้วลูกแต่ละคนนะฮะอายุแปดถึงสิบสองขวบเอง

มีทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกชายครับ
เอาบ้านหลังนี้ครับตำรวจสพเทิงครับ
พร้อมกับทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังไป
เช็คจนชัวร์แล้วว่าโอเค
พ่อของลูกเนี่ยไม่ได้พกปืนติดตัว
ก็เลยเข้าไปควบคุมตัวได้ครับ
รวบตัวผู้ชายอายุ สามสิบเก้า ปีกำลังนอนเล่นอยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน
หลังจากนั้นก็ไปตรวจค้นไปเจอปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก

มีปืนบีบีกันอีกหนึ่งกระบอกวางไว้ที่หัวเตียงในห้องนอน
มีกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองอีกสองนัด

ยาบ้าครับของกลางยาบ้าอีกยี่สิบเอ็ดเม็ด
ทั้งหมดนี้ตรวจเจอภายในบ้านหลังที่เกิดเรื่อง
และส่วนยาบ้าไปเจอในกระเป๋ากางเกงของผู้ต้องหา
เหล่านี้นะครับก็ยึดไว้เป็นของกลาง
รวมไปถึงไปเจอถุงยาลักษณะคล้ายเหมือนกับเป็นยาที่ใช้บำบัดรักษาอาการป่วยจิตเวท
ก็คาดว่าน่าจะเป็นเนี่ยฮะในซองสีชาสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยแหละ

ผู้ชายบ้านนี้อายุ สามสิบเก้า ปีคนก่อเหตุไปที่โรงพักสภ.เทิงครับ
ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปพี่มิ้วคุณผู้ชมก็บอก

ลูกบ้านนี้มีสามคนเป็นผู้หญิงสองอายุสิบเอ็ดขวบคนหนึ่งสิบสองขวบอีกคนหนึ่ง

น้องอายุ สิบเอ็ด ขวบวิ่งเข้ามาหาเจ้าหน้าที่เลยพี่มิ้วคุณผู้ชมด้วยความกลัวและตกใจ
ปรากฏสังเกตเห็นมีรอยถูกชกที่หน้า

เหมือนกับว่าเมื่อคืนพ่อทำร้ายแล้วน้องบอกว่าเมื่อคืนพ่อคลั่งจำพวกหนูไม่ได้
ไม่รู้ว่าพวกหนูเป็นลูกก็เลยทำร้ายร่างกาย
แล้วสุดท้ายกว่าจะได้รับการช่วยเหลือเนี่ยครับ
คือเด็กก็ลุ้นและกลัวกันมาก
คือปฏิบัติการครั้งนี้ครับสืบเนื่องจากช่วงบ่าย สิบเอ็ด พฤษภาคม
พ่อของลูกนั่นน่ะคลั่งไม่ยอมนอนฮะ
จะเอาปืนออกมายิงในช่วงกลางคืนวันที่สิบเอ็ด
จากนั้นเช้าถัดมา สิบสอง พฤษภาจู่ๆพาลูกสามคนขึ้นกระบะ
บอกว่าจะไปกรุงเทพเดชบุญระหว่างทาง
รถเนี่ยมีปัญหาครับรถเสียไป ต่อไม่ได้ก็เลยวกกลับจอดที่บ้าน ค่ะ
เที่ยงครึ่งวันที่ สิบสอง พฤษภาคมและขังลูกๆไว้ในบ้าน
ตั้งแต่ สิบสอง พฤษภาคมตอนเที่ยงจนกระทั่งล่าสุด

อุปกรณ์ความปลอดภัยป้องกันต่างๆพร้อมเลย
เพราะเขามีปืนด้วยไม่รู้ว่าพกติดตัวหรือเปล่า
เช็คจนชัวร์แล้วจึงนำกำลังเข้าไป
ชาร์จตัวคนก่อเหตุได้เรียบร้อย

มีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายเนี่ย
เป็นผู้บังคับบัญชาควบคุมเหตุการณ์ด้วยตัวเอง
เจ้าหน้าที่ให้ญาติญาติคนสนิทเอาอาหารเอาน้ำ
ตอนแรกพยายามกล่อมใช้ไม้เบาก่อน
เขาไม่ยอมเลยครับไม่มีเสียงตอบรับใด
จนกระทั่งสุดท้ายตัดสินใจต้องรีบช่วยแล้ว

นี่ครับ ตอนแรกไปคุยด้วยไม่มีเสียงตอบรับ

ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเป็นอันตรายถึงชีวิต

นี่นะฮะเจ้าหน้าที่เขามั่นใจแล้ว
แล้วก็ช่วยเหลือเด็กสามคนเอาไว้ได้
ตอนนี้ครับ สหวิชาชีพแล้วก็เจ้าหน้าที่ในพื้นที่

เพราะว่าสภาพจิตใจของเด็กเขากลัวกันมากนะครับ
รวมระยะเวลาที่พ่อจับลูกแท้ๆสามคนเป็นตัวประกัน

ลูกบอกเองนะครับพ่อน่าจะหลอนยา
จำหน้าลูกไม่ได้แล้วก็ชกลูก
ขณะที่ ปู่ของเด็ก
ก็คือพ่อของผู้ก่อเหตุบอกว่าลูกชายผม
มีอาการติดยาเคยบำบัดที่โรงพยาบาลสองแห่ง
แต่ลูกก็ไม่ยอมเลิกยาแอบเสพอยู่บ่อย
แล้วก่อนหน้านี้ลูกชายผมพยายามจะพาหลานๆสามคนนั่น
หลานสาวสองคนแล้วก็หลานชายอีกหนึ่งคน

แต่ก็ไปสกัดกั้นเอาไว้ได้
ส่วนตัวเองนั้นเคยถูกลูกชายชกมาแล้วครับ
ขนาดพ่อแท้เขายังลงมือทำได้
รับนะว่าตอนนี้โล่งใจหน่อยที่ช่วยหลานผมไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
แล้วก็พาตัวลูกชายผมคนที่ก่อเหตุนี้ ว่ากันไป
จะทำตามกฎหมายหรือบำบัดรักษาอันนี้ผมก็ยินดีครับ
มึนหัวเลยฮะปู่บอกเพราะว่าไม่ได้นอนเลย
ลุ้น ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ กว่าจะช่วยได้
ตอนนี้เด็กสามคนอยู่ในความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่แล้ว
เดี๋ยวเขากำลังหาวิธีการว่าจะให้เด็กอยู่ต่อไปอย่างไรดี

เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีกครับ
เพราะว่าที่น่าสงสารที่สุดก็คือเด็กนั่นแหละเนาะ